รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
อ้อยเชื่อว่ามีคนเยอะมากเลยที่บางทีเวลามีปัญหาไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร
และก็เยอะมากไม่ได้ต้องการคำตอบอยากได้คำปลอบอยากได้ใครสักคนรับฟัง
ยินดีตรงนี้เสมอนะคะสุขก็เล่าเศร้าก็เอามาฟ้องกันนะ
ตอนนี้เราเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
พี่เชื่อว่ามีคนหลายคนที่บอกว่าอ่าพี่คะรู้แล้วล่ะค่ะอากาศร้อนขนาดนี้
นี่ขนาดมีนาคมเนอะยังไม่เมษายนยังร้อนขนาดนี้เลยดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะ
มีเรื่องร้อนกายแล้วอย่าไปหาเรื่องร้อนใจให้กับตัวเองนะ
หรือถ้าใครก็ตามที่มีเรื่องร้อนใจเราคุยกันตรงนี้ได้เสมอได้แต่มองโลกแง่ดีค่ะ
อากาศร้อนแบบนี้เชื้อโควิดไม่ค่อยชอบเชื้อจะยิ่งตายง่าย
วันนี้นะคะถ้าเราเดินออกไปกลางแดดอะไม่แน่ใจว่าเชื้อโควิดกับเรา อะไรจะไปก่อนเลยจริงๆนะ
เมื่อตอนที่น้องๆทีมงานส่งคำถามนี้เข้ามาให้อะนะคะ
เพราะว่าน้องจะเข้าไปคัดเลือกคำถามในอีเมลที่หลายคนส่งเข้ามา
น้องบอกว่าพี่อ้อยคะเรื่องนี้ค่อนข้างหนักนะ

ไหนลองมาดูซิเรื่องนี้หนักยังไงบ้าง
น้องผู้หญิงคนหนึ่งส่งคำถามเข้ามาค่ะ
บอกว่าเรากับแฟนคบกันตั้งแต่อยู่มหกแล้วค่ะ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี เพิ่งเรียนจบมีงานทำ
ทุกวันนี้อาศัยอยู่ด้วยกันแบบยังไม่ได้แต่งงาน
วันหนึ่งแฟนมาบอกว่าเดือนหน้าเขาจะบวชเก้าวัน
แล้วเขาก็ซื้อแหวนทองมาให้เรานะคะ

หลังจากศึกจะพาเรากลับบ้านและจะไปสู่ขอแต่งงานกับพ่อแม่เรา
ตลอดสองอาทิตย์ก่อนบวชเขาไม่ได้ใส่ถุงยางเลยค่ะ
จนกระทั่งถึงวันส่งตัวเขาไปอยู่ที่วัดเพื่อเตรียมตัวบวช
เราก็งดคุยโทรศัพท์เพื่อให้เขาศึกษาธรรมะได้เต็มที่
จะมีบางวันที่เขาส่งข้อความมาหาเราก็ตอบกลับไปบ้าง
งานบวชผ่านไปค่ะและปัญหาเริ่มเกิดขึ้นคือรอบเดือนของเราขาด
ทำยังไงดีใจไม่ดีเลยค่ะไม่เคยเป็นแบบนี้
รอผ่านไปสองอาทิตย์ก็ยังไม่มาเลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ
ปรากฏว่าขึ้นสองขีดค่ะคือเราท้องก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้

แม่ขอให้บวชต่ออีก สามสี่ เดือนให้ครบหนึ่งพรรษาแล้วค่อยสึก
เราอึ้งเลยค่ะ รู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูก ส่วนเขาดีใจมากนะคะที่รู้ข่าว
เขาบอกเราว่าเดี๋ยวจะรีบโทรไปบอกแม่เพื่อขอศึกและจะมารับผิดชอบหนู
ตอนนั้นรู้สึกบาปมากเหมือนคนเห็นแก่ตัวที่จะต้องให้เขาสึกออกมา
เย็นวันนั้นแม่แฟนโทรมาด่าเราค่ะว่าเราน่ะเป็นมารศาสนา
จะจับลูกชายเขาเพราะลูกชายเขาเนี่ยบวชอยู่แท้
เราไม่รู้การะเทศะเลยเขาด่าไปถึงพ่อแม่เรา
สั่งสอนลูกสาวยังไงให้มาจับผู้ชายแบบนี้หน้าไม่อาย
ด่าว่าแม่เราก็คงจับพ่อแบบนี้เหมือนกันล่ะสิ
อุ้ยทำไมถึงขนาดนี้ล่ะคะเอ่อคุณแม่คะอย่าพานสิคะไม่เกี่ยวกันเลย
ตอนนี้เนี่ยคุณแม่แฟนบอกว่าบ้านเราคงเป็นเหมือนกันทั้งบ้าน
เรานี่อึ้งเลยค่ะรู้สึกว่าเราผิดแต่ก็น้อยใจนะคะ
ว่าทำไมแม่แฟนต้องว่าเราเสียเสียหายหายขนาดนี้ทั้งที่เราดีกับเขามาโดยตลอด
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่แม่แฟนเข้าโรงพยาบาลเพราะประสบอุบัติเหตุรถชน
ญาติของเขาไม่มีใครมาดูแลค่ะเพราะอยู่ไกลกันหมด
เราอาสาไปนอนเฝ้าแม่แฟนที่โรงพยาบาลทุกวัน ปูเสื่อนอนใต้เตียงคนไข้ทุกคืน
เช็ดอึล้างก้นให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทุกเช้าคือทำแบบนี้อยู่เป็นเดือนนะคะ
พี่นับถือหัวใจน้องมากเลยนะพูดแล้วหนูน้อยใจจังเลยค่ะ
หรือแม่แฟนมีปมอะไรกับคนจีนหรือเปล่า
เพราะน้องเองเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นชาวจีน
จากนั้นแฟนก็โทรกลับมาหาค่ะบอกว่ายังไงก็ตาม
แม่เขาไม่ยอมให้สึกอย่างเด็ดขาดถ้าไม่ทำตามจะตัดแม่ตัดลูก
แล้วก็บอกว่าพระน่ะบาปนะที่ขัดใจแม่
พระจะตกนรกแม่จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์แฟนเราก็เครียดมากค่ะ
เพราะถ้าให้เรารอถึงสี่เดือนท้องเราคงโตแฟนจะไปขอขมายังไง
ทำลูกสาวเขาท้องโตขนาดนี้และเพิ่งจะมาขอแต่งงาน
สุดท้ายแฟนเราเลยตัดสินใจว่าสิ้นเดือนนี้จะสึกเอง
ถึงวันนั้นแม่คงไม่โกรธแล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยวสิเอออย่าเพิ่งตัดสินใจ
อะไรง่ายแบบนั้นนะคะไม่แน่นะพี่อ้อยว่าอาจจะทำให้แม่โกรธหนักกว่านี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าไปศึกแบบที่ไม่ได้ให้ขอคำปรึกษาท่านนะคะ
น้องบอกว่าตอนนี้เราเครียดทุกทางเลยงานใหม่ก็เพิ่งเริ่มทำ
เราก็ท้องซะแล้วไหนจะกลัวแม่แฟนจะตัดลูกตัดแม่กับเขาจริง
แบบนั้นคงไม่ดีแน่ไหนจะเรื่องที่บ้านเพราะตอนนี้ พ่อแม่หนูยังไม่รู้ว่าหนูท้องค่ะ
เครียดมากจริงๆค่ะพี่อ้อยไม่รู้ต้องแก้อะไรก่อนดี
โอ้โหปัญหาซ้ายขวาหน้าหลังจริงนะ
ตอนนี้น้องเข้าใจแล้วหรือยังคะทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องคอยเตือนเสมอว่า
อย่ามีอะไรก่อนวัยอันควรนะลูกหรืออย่ามีอะไรก่อนวันอันควรนะลูก
เข้าใจนะคะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนอะหลายคนเนี่ยถึงขั้นเถียงว่า
ความคิดพี่โบราณมากเลยอะวันนี้ใครจะไปคิดแบบคนสมัยก่อน
คือไม่คิดเหมือนกันก็ได้นะคะแต่ป้องกันตัวเองกันดีหรือยัง
เราคุมกำเนิดกันเป็นไม่ใช่หรือถ้าห้ามใจไม่ไหวขนาดนั้นเนี่ย
ป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ก่อนสิคะไม่ใช่แบบนี้
ถ้าพูดตรงๆนะแม่เขาก็มีสิทธิ์โกรธการมีลูกชายที่ครอบครัวชาวไทย
มักจะดีใจนักหนาเนี่ยเพราะคิดเอาไว้ว่าถ้ามีลูกชาย
วันหนึ่งข้างหน้าลูกชายจะบวชให้ พ่อแม่บางคนก็เลยถึงขั้นยึดมั่นถือมั่นว่า
วันที่ลูกบวชนี่แหละคือความสุขสูงสุดของผู้ให้กำเนิด
และถ้าบังเอิญว่ามีว่าที่ลูกสะพ้ายซึ่งตอนนี้นะคะ
ดูเหมือนจะไม่ใช่คนที่โปรดหรือว่าเป็นคนที่ถูกใจคุณแม่แล้วอะ
ทำให้ลูกชายสุดที่รักบวชต่อไม่ได้ ก็เลยต้องโกรธมากเป็นธรรมดาค่ะ
ช่วงเวลาที่พระท่านต้องศึกษาธรรมะ
แล้วเรายังไปพยายามติดต่อสื่อสารให้ท่านวอกแวกกับเรื่องทางโลก
แม่เขาจะไม่ได้โกรธได้ยังไงอะคะ คืออันนี้พี่อ้อยไม่ได้เข้าข้างแม่นะ
แค่อยากอธิบายให้น้องฟังอีกมุมหนึ่งก่อน การเรียกร้องให้เขารับผิดชอบคือสิทธิ์ของน้อง
แต่ต้องไม่ลืมนะคะว่าเราเองก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบด้วยเช่นกัน
การมีอะไรกันแบบที่เขาไม่ได้ป้องกัน
แล้วเราป้องกันตัวเองขนาดไหนการไปมีอะไรกันเนี่ยเป็นเรื่องคนสองคน
แต่ผลของสิ่งนั้นคือเรามีโอกาสท้อง
และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปค่ะ
ในส่วนของเขาถ้ารู้แล้วว่าเขาต้องบวชเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่
และปัญหานี้เกิดขึ้นตอนนี้นะพี่ว่า
เราก็ต้องบอกเรื่องนี้กับครอบครัวเราเช่นกัน
อย่าบอกนะคะว่าน้องไม่กล้าเพราะว่าสิ่งที่น้องทำอะใช้ความกล้ามากกว่าการบอกพ่อแม่มาก
แน่นอนล่ะค่ะท่านคงโกรธและเสียใจ
เราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราเลือกทำไปด้วยนะคะบอกให้
ท่านรับรู้ว่าสิ่งไหนที่เกิดขึ้นรวมไปถึงภารกิจหน้าที่ที่แฟนเราต้องทำต้องบวช
ให้เขาบวชให้เสร็จก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่หลังจากนั้นเขาจะมาสู่ขอ
หรือมาขอขมาให้ถูกต้องและถ้ามีโอกาสนะคะ
น้องต้องสู้กับตรงนี้เหมือนกันนะเข้าไปกราบขอโทษคุณแม่แฟนด้วยก็ดี
บอกท่านด้วยว่าเราอยากให้แฟนบวชและศึกษาธรรมะให้เต็มที่
เพื่อคุณพ่อคุณแม่และตัวเขาเองด้วยหนูกราบขอขมาค่ะ
หนูรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราสองคนผิดพลาดวันนี้หนูเข้าใจแล้ว
หนูจะให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องหลังจากนั้นศึกออกมา
ค่อยมารับมือกับการแก้ปัญหานี้กันนะคะ
ขอโทษที่ทำให้คุณแม่ต้องโกรธขนาดนี้
คือถ้าไม่ได้โลกสวยจนเกินไปอะพี่มองอย่างนี้นะคือคุณแม่เขาอะก็แค่ไม่อยากให้ลูกสึกแต่คงยังไม่ถึงขั้นไม่อยากให้ลูกรับผิดชอบชีวิตเราหรอกนะ
ใจนะคะแต่ทุกอย่างในโลกนะคะหลายเรื่องเราบอกว่าเราทำดีมาตั้งเยอะทำไมทำผิดแค่ข้อนึงเรื่องดีที่เราเคยดูแลพ่อแม่เขาถึงมาชดเชยไม่ได้เชื่อไหมว่าบางทีมันชดเชย
คือรู้แหละว่าผ่านมาเราดูแลท่าน

แต้มดีไปค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าเราสามารถทำผิดขนาดนี้ได้นะคะ
ค่อยๆทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ท่านตั้งใจ
แต่ลูกและตัวเราทำให้ท่านไม่ได้ท่านคงโกรธมากมายเช่นกัน
คือที่พี่พูดแบบนี้เพราะไม่อยากให้น้องอคติ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องอคติน้องจะเริ่มทำตัวเป็นอีกฝ่ายกับท่าน
คราวนี้คนกลางยิ่งลำบากเลยนะเวลานี้เป็นเวลาที่เราควรทำตัวให้เป็นทีมเดียวกัน
ไม่ใช่อยู่คนละฝ่ายและต้องให้ลูกชายของท่านเลือกข้าง
วันที่ครอบครัวที่สร้างเขาไม่พอใจครอบครัวที่เขาสร้าง
คนกลางหนักที่สุดนะคะวันนี้น้องต้องอยู่นิ่งๆแล้วตั้งสติ
อย่ารบกวนพระมากเกินไปอย่าให้ท่านผิดพระธรรมวินัยค่ะ
การบวชควรบวชด้วยใจไม่ใช่แค่ห่มผ้าเหลืองแล้วบอกว่า
เป็นพระแล้วนะ เราต้องอนุโมทนากับบุญที่พระท่านทำ
และขอให้บุญนั้นปกป้องลูกเราให้แข็งแรงและทำให้ทั้งพ่อและแม่มีสติ
มากพอในการแก้ปัญหา บอกตัวเองไปเลยค่ะ บอกทุกวันก็ได้ว่า
ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราเสมอไป สิ่งที่เราทำก่อนหน้านี้ก็ผิด
และสิ่งที่ทำให้เราลำบากในวันนี้คือการชดใช้ความผิดที่เราทำ
น้องเป็นแม่คนแล้วนะคะเอาแต่ใจไม่ได้ใช้สติกำกับหัวใจ
จะสื่อสารอะไรคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าวันนี้เนี่ย
การพูดอะไรผิดไป อาจจะสร้างความไม่สบายใจกับทุกฝ่าย
ระหว่างที่ท่านบวชจัดการปัญหานี้ด้วยตัวเรากับครอบครัวของเราก่อน
การที่ต้องให้ท่านศึกออกมาเพื่อรับผิดชอบทุกอย่างในวันนี้
อาจจะสร้างความรู้สึกไม่ดีกับครอบครัวเขาอะค่ะ ซึ่งในที่สุด
เดี๋ยวจะมีผลต่อเราในระยะยาวอยู่ดีอันนี้เนี่ยยังไม่นับว่า
แฟนกับเรารักกันดีมาตลอดใช่ไหมคะ รู้จักกันมามากมายแค่ไหน
ดูใจกันนานพอหรือเปล่าคือบางอย่างพอมันรวดเร็วเกินไป
เราก็เลยต้องเสียเวลาแห่งการเรียนรู้ใจในฐานะแฟน เราก็เลยต้องเสียเวลาในการเรียนรู้ใจกันในฐานะแฟน
เข้าสู่สถานะใหม่แบบไม่ได้ตั้งตัว คือการเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกด้วย
ถ้าไม่มองแต่มุมของตัวเองมากเกินไปนะคุณแม่ของแฟนเราท่านคงไม่ใช่แค่โกรธอะค่ะ
แต่คงเสียใจไม่ใช่น้อย ลูกทุกคนคือความหวังของพ่อแม่ พี่ถึงย้ำเสมอไงคะ
อย่าทำอะไรแย่ๆเพราะหัวใจพ่อแม่จะเจ็บที่สุดนะ
ตั้งสติก่อนคุยกับครอบครัวเราก่อนปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุด
อย่าหยุดอะไรกลางคันค่ะ ไม่อย่างนั้นเราอาจเจอชีวิตคู่ระยะสั้นก็ได้
ถ้าเราตัดสินใจทำอะไรต่อมีอะไรเร็วเกินไปบางเรื่องต้องรอให้เป็น
และเย็นให้ไหวคุยกับพ่อแม่ของเราแล้วรอไปพร้อมๆกัน
อย่างน้อยการบวชของเขาจะได้เป็นอานิสงส์ผลบุญนะคะพ่อแม่คะ
เขาบวชค่ะเพื่อทำให้ไม่แน่นะบุญนี้จะส่งให้ลูกที่อยู่ในท้องหนูแข็งแรง
ตั้งสติให้ดีวันนี้รู้แหละว่าหลายคนใช้ใจในการแก้ปัญหาทุกเรื่อง
ใช้ใจในการดำเนินชีวิตอย่าลืมว่าสติต้องตามมากำกับหัวใจให้ทัน
อย่าเหยียบแต่คันเร่งเราควรเหยียบเบรกบ้าง
หลายเรื่องทำอะไรผิดไปย้อนกลับมาเพื่อที่จะเอามาแก้ทีหลัง
ไม่ได้จริงๆบังเอิญว่าน้องส่งเรื่องนี้เข้ามาใน How to รักนะคะ
พี่อ้อยอยากให้เป็นสติกับหลายๆคนด้วยที่ฟังกันอยู่คงจะมีลูกสาวและลูกชายของหลายๆบ้านที่ฟังอยู่
คำว่าอย่ามีอะไรก่อนวันอันควรเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าหลังจากนั้นเราจะสร้างปัญหาอะไรใหญ่ๆ
จนเราตามไปรับมือไม่ไหวหรือเปล่านะคะหนักจริงๆด้วยแหละนะ
แต่ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะให้น้องผ่านพ้นเรื่องราวนี้ให้ได้ด้วยสตินะ
How to รัก อี พี ต่อไปก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ต้องรับมือและใช้สติในการเลือก
เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอด
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรองด้วย แต่ตอนนี้กำลังเลือกระหว่าง
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรองต่อไปหรือยอมเป็นตัวสำรองในครอบครัวใครคนใดคนหนึ่ง
ที่เพิ่งมาเจอ อ๋อยังไงดีล่ะคะเราทำถูกมาตลอด
วันนี้เราจะยอมทำผิดหรือเปล่าและถ้าทำผิดผิดในเหตุผลอะไร
เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ